ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น เราจะหาประชาชน

ร่วมกัน เพื่อร่วมกันจัดตั้งพรรคของประชาชน
ทุกท่านที่เป็นกปปสเป็นประชาชน นะฮะ ดังนั้นเมื่อท่านเป็นประชาชนเหมือนผมก็เป็นประชาชน ผมก็เป็นหนึ่งใน
มวลมหาประชาชน แล้วพรรคนี้จะไม่ใช่เป็นพรรคที่มีใครเป็
เจ้าของ ไม่ใช่พรรคของนายกนายขอพรรคนี้ไม่ใช่ของนายทุนพรรคนี้เป็นพรรคของประชาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
คะวันนี้เราคุยกับ จะบอกว่าที่สสจะไกลไปไหมคะเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มในการทำกฎหมายลูกเลยซะด้วยซ้ำไปนะคะ

แล้วเลือกด้วยว่าจะสนับสนุนใครเป็นนายก
แม่มันออกมาจี๊ดจ๊าดค่ะคุณผู้ชม
วันนี้คุยกับสองท่านซึ่งชื่ออยู่ในข่าวเลยนะคะ
ก็ต้องคุยกับสองท่านนี้แหละว่าตกลงแล้วเนี่ย
สิ่งที่เป็นเป้าหมายคืออะไรกันแน่
ท่านแรกค่ะอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ไม่เป็นแล้วนะคะสวเตรียมจะเป็นสสค่ะ

ส่วนอีกหนึ่งท่านก็มีมิชชั่นเดียวกันมาตลอดค่ะ
เดี๋ยวจะถามค่ะว่าตกลงมิชชั่นที่จะทำเนี่ย
ตกลงเป้าอยู่แค่ธรรมกายทำให้เขาล้มเลยหรือเปล่านะคะ
อาจารย์วิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ

สร้างความกระปี้กระเป๋าให้วงการการเมืองไทยมากเลยนะคะ
คือเรายังไม่ทำกฎหมายลูกเลยนะอาจารย์เข้าใจตรงกันนะคะ
อาจารย์อะไรคะเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีจุดพลุซะแบบใหญ่ขนาดนี้คะ
ก็ถ้ามองแล้วก็คงจากเหตุของวันที่เจ็ดสิงหาคม ค่ะ
วันที่มีการลงประชามติ
แล้วก็ประชาชนก็จำนวนถึง สิบห้า ล้านกว่าคน
มาออกเสียงรับร่างรัฐมนุนและรับคำถามพ่วง
โดยเฉพาะการรับคำถามพ่วงนั้น
ก็เป็นการส่งสัญญาณของประชาชนอยู่แล้วนะฮะ
ว่าเห็นว่าควรจะต้องให้สสสวมาร่วมเลือก
ซึ่งเลือกบุคคลจะเป็นนายกรรมตรีคือ
ประชาชนเขาก็อยากให้เป็นพลเอกประยุทธ์นั่นแหละฮะนะฮะ
ตรงๆเป็นอย่างนั้นนะฮะนั่นเรื่องหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่ได้กินความไปขนาดนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์

ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไปกาว่า รับคำถามพ่วงนะ
ผมก็รู้ว่าผมรับคำถามพ่วงเพื่ออะไรนะฮะ
ก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ทุกคนนะฮะแต่คนส่วนใหญ่
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงว่า เรื่องนี้เราคิดมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วว่า
นักการเมืองนะฮะพรรคการเมืองเนี่ย
ประชาชนเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวตั้งแต่ก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
เรียกร้องให้ปฏิรูปการเมืองปฏิรูปพรรคการเมืองปฏิรูปนักการเมือง
แล้วก็เกิดการคอสชเข้ามา เรื่องนี้ก็เงียบไป
แต่ปรากฏว่าพักการเมืองนักการเมืองมาแสดงบทบาทในก่อนลงประชามติ
ไม่ต้องตากรรมการใหญ่ก็คือประชาชนเลยนะฮะ
ประชาชนถึงขนาดที่ไม่พอใจมากนะว่าพรรคการเมืองนักการเมืองเนี่ย
ไม่บอกไปซ้ายเขาจะไปขวาเลยนะฮะนะฮะ
แต่อันนี้ไม่ใช่สาเหตุนะก็คือประชาชนเขาก็มองว่า
เขานิยมคอสช และเชื่อมั่นว่า พลเอกประยุทธ์ถ้าผ่านรัฐธรรมนูญไปแล้ว
ก็จะทำให้การเลือกตั้งเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง
แล้วประเทศจะมีเสถียรภาพมีความมั่นคงนะฮะทุกอย่าง
แต่ภาคการเมืองเห็นตรงข้ามก็ต้องการ
แต่ว่าเรียกร้องอยากจะได้ให้รัฐมนูลร่างใหม่ให้อย่างที่ตัวเองได้อำนาจเหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งผมก็มองแล้วบอกว่าลำพังปล่อยให้เรียกร้อง

ก็เมื่อประชาชนออกมากันมากมายขนาดนี้แล้ว
แล้วก็มีเจตจำนงที่สอดรับอยู่แล้ว
ผมก็คิดว่าน่าจะให้พลังของประชาชน
ที่เขามีความต้องการให้ปฏิรูปนักการเมืองพรรคการเมืองนั้นนะฮะ

โดยการใช้ให้มีพรรคการเมืองขึ้นมาเป็นพรรคของประชาชน
เป็นพรรคที่ มา เรียกว่าเป็นเครื่องมือ ให้ประชาชน
ที่เขาต้องการปฏิรูปนักการเมืองพรรคการเมือง

โดยการที่ทำให้นักการเมืองพรรคการเมืองดูเป็นตัวอย่าง
ว่าจะเป็นนักการเมืองที่ดีจะเป็นพักการเมืองที่ดีต้องทำอย่างไร
ถ้าถ้าฟังจากที่อาจารย์ภัยบูลขยายความมาให้ฟังเนี่ยนะคะ
แล้วก็เกิดขึ้นเมื่อผลยังไม่ถึงแม้ว่าอาจารย์จะคิดตั้งแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามเนี่ยนะคะ
แต่ว่าอาจารย์มองผลวันที่เจ็ดแปลว่าเพิ่งจะนั่งคุยกันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงหรือเปล่าคะอาจารย์มโน

แล้วก็เราก็คิดกันเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยครับ
หนทางที่จะไปเคลื่อนไปสู่การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาเนี่ย
แล้วก็ผมเองเนี่ยมีมโนปณิธานไว้แน่ชัดว่า
อยากจะปฏิรูป กิจการพระพุทธศาสนาจริง ๆ เลย
ตั้งแต่ตอนตอนที่ศึกมาแล้วในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย
ก็ตั้งใจจะทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
แล้วก็ยังไม่สบโอกาส
โอกาสนี้ก็มาถึงผมคิดว่าเป็นเรื่องเหมาะ
ถูกจังหวะแล้วก็สมควรทำนะครับ
และในขณะที่กิจการของ ประเทศไทยเนี่ย
กำลังจะเปลี่ยนไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
พุทธศาสนาเองซึ่งเป็นขุมปัญญาสำคัญ
ไม่เฉพาะแก่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับของโลก
ผมคิดว่าจำเป็นจะต้องมีการปฏิรูป
เพื่อทำขุมปัญญาเหล่านี้เนี่ยให้เป็นที่ประจักษ์
ให้เป็นประโยชน์กับชาวโลก

พระพุทธเจ้าฝากไว้กับพุทธบริษัทสี่

ระบบการบริหารการจัดการ

ที่เป็นผมเรียกว่าขุนนางพระเนี่ย
ซึ่งตำแหน่งก็แช่กันอยู่อย่างนั้น

ปัจจุบันนี้ไม่มีชาติไหนเขาใช้กันแล้ว อืม

เกษียณอายุก็ไม่มี

แล้วก็ล็อกกันมาเหมือนกับ
เป็นราชวงศ์ ค่ะ

ซ้อนอยู่ในในการ
ในประเทศไทยแล้วก็ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงเกาะแน่นกับตำแหน่ง
ค่ะ ก็สะสมเงินทองกันเยอะแยะนะครับ อาจารย์อยากเข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างที่
เกาะแน่นอันนี้ ค่ะถ้าฟังจากอาจารย์ไพบูลย์เมื่อสักครู่นี้ ฮะจำเป็นครับ
คือเป้าหมายของอาจารย์ภัยบูลอาจารย์พูดหลายรอบย้ำเมื่อสักครู่นี้ว่า
คือต้องการจะปฏิรูปพักการเมืองนักการเมืองอันนี้เห็นภาพ
คำถามก็คือว่าอาจารย์มโนที่มาผนึกแพ็คคู่กันเนี่ยนะคะ
เห็นทำงานด้วยกันมาตลอดเนี่ยนะคะเป้าหมายคือล้มธรรมกายเปล่าอาจารย์ ไม่ใช่
วัดพระธรรมกายเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีเขาก็มีนะฮะ ค่ะ
เป็นวัดหนึ่งที่มีสาธุชนเข้าวัดนี่มาก
และคนเป็นคนที่มีการศึกษา แล้วก็มีระบบการบริหารจัดการที่เป็นระบบมาก
ค่ะ แถมยังมีระบบการฝึกคนเนี่ยที่ดีด้วย อืม
ข้อเสียของเขามีอยู่จุด จุดอยู่จุดเดียวเอง นั่นก็คือความไม่โปร่งใสในการบริหารเงินบริจาค
เงินนั้นเข้าไปวนที่นู่นที่นี่ที่นั่นมากมายค่ะ
จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้สร้างวัดมา สี่สิบห้า ปีเนี่ย วัดเนี่ยเคยประกาศอยู่ครั้งเดียวเองครับ
ว่าเงินบริจาคเท่าไหร่ ก็คือคุณยายจันทร์ อืมค่ะ
ตอนสร้างวัดบอกว่ามีเงิน สามพันสองร้อย บาทในถุงเนี้ยจะไปสร้างวัด
ค่ะค่ะ ครั้งนั้นครั้งเดียว หลังจากนั้นมา สี่สิบห้า ปีไม่เคยมีการประกาศอีกเลย
เงินเข้าวัด ทอดผ้าป่าทอดกฐิน ทำบุญต้นเดือน หรือวันเกิดเจ้าวาด
ได้ทองบริจาคเท่าไหร่เงินเท่าไหร่ แล้วก็โฉนดที่ดินอีก กี่ร้อยกี่พันแปลง
ไม่มีการแถลง ครับ นึกภาพที่อาจารย์บอกออก ทีนี้ถ้าสมมติอาจารย์มโนอธิบายมาแบบนี้ค่ะ
กลับมาอาจารย์ภัยบูลค่ะอาจารย์งั้นถามใหม่คล้ายอาจารย์มโนว่า
ถ้าไม่ได้มีเป้าหมายในการล้มวัดพระธรรมกายแต่จะล้มเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
และคณะบริหารของวัดพระธรรมกายทั้งหมดหรือเปล่าคะ นี่เป้าหมายหนึ่งเขาเปล่าอาจารย์เอาจริงๆ
เกี่ยวกับตั้งพรรคหรือเปล่า ไม่ละฮะก็คือเราจะปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา ใช่
เพื่อให้กลับมาสู่หลักของพระธรรมวินัย เพื่อไม่ให้มีผู้ที่ล่วงละเมิดพระธรรมวินัย ค่ะ
หรือนำพระพุทธศาสนาไปทำมาหากินเป็นพุทธพาณิชย์นะ ซึ่งที่จริงก็เขียนในรัฐธรรมนูญมาตราที่หกสิบเจ็ดมั้งฮะนะฮะ ค่ะ
เกี่ยวข้องกับว่าก็จะต้องให้ดูแลตามแนวทางของเถรวาทก็คือยึดหลักพระธรรมวินัย แล้วก็จะต้องมีมาตรการในการให้พุทธศาสนิกชนมีส่วนร่วม ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย ผมเรียนนะว่าวัดพระธรรมกายเนี่ย เอาดูที่ตัววัดกับตัวที่พระธรรมชโย
ถ้าท่านอยู่ในหลักของพระธรรมวินัยเนี่ย ไม่มีใครไปทำได้ มีแต่ต้องจะต้องสนับสนุนส่งเสริมนะฮะ
แต่ตัวพระธรรมชโยท่านไม่ทำอย่างนั้น ท่านบิดเบือนพระธรรมวินัย บิดเบือนการสอนนะฮะ
แล้วท่านปฏิบัติไม่ได้อยู่ในหลักของพระธรรมวินัยเลยปฏิบัติท่านนะฮะ
ก็มีผลถึงวัดที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสด้วย
โดยเฉพาะพระธรรมชโยถึงขนาดสมเด็จพระญาณสังวรมีพระลิขิตแล้วอะนะฮะ
ไปไกลถึงขนาดนั้น ท่านการที่จะบอกว่าจะล้มวัดธรรมกายอะไร
ผมไม่ต้องให้พรรคการต้องพรรคของประชาชนมาจัดการนะฮะ
เพราะอีกไม่กี่วันก็ถูกกระบวนการยุติธรรมดำเนินการไปแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เดินหน้าไปอีกก็คือการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา
ให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัยต่อเนื่องไปนั้นยังไม่ได้ถาม
มันเป็นแค่จัดการกับพระภิกษุรูปหนึ่งที่ล่วงละเมิดพระธรรมวินัยได้เท่านั้นเอง
ยังไม่ได้ปัญหาเชิงระบบทั้งหมดยังไม่ได้ได้รับการแก้ไขปัญหา
แต่นักการเมืองพักการเมืองไหนไม่มีวันทำ
ถ้าเลือกตั้งมาไม่มีพักการเมืองไหนยอมทำ
ไปดูเนี่ยนโยบายพรรคการเมืองไหนมีไหมไม่มี
พรรคนี้ต้องมีนะฮะก็คือเลยต้องมีพรรคนี้ต้องมีเรื่องของการที่จะต้องปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาด้วย
ค่ะดิฉันยังไม่ได้ขยายความถึงการบรรจุ คำว่าเถรวาทลงไปนะคะ
ว่าตกลงจะพัฒนาพระพุทธศาสนาแต่ว่าก็แบ่งแยกอีกหรือเปล่า
แล้วทำให้ขัดแย้งกับศาสนาอื่นได้อีกหรือเปล่า
วันนี้ยังไม่ใช่เวทีนั้นนะคะอาจารย์กลับมาที่อาจารย์บอก
ปฏิรูปนักการเมืองพรรคการเมือง อาจารย์ตั้งชื่อพรรคแล้วด้วยอ้าว
ใช่ฮะ อาจจะรู้แล้วด้วยจะเลือกใครเป็นนายกเอา พรรคประชาชน
ปฏิรูป ส่วนรู้ว่าจะเลือกใครเป็นนายกนั้น ผมคิดว่า หลักการปฏิรูป
ทำไมประชาชนเรียกร้องให้ปฏิรูปพรรคการเมืองนักการเมือง
ก็เพราะว่านักการเมืองพักการเมืองนั้นไปเลือกนายกรัฐมนตรี
ก็ไปเลือกนายกรัฐมนตรีที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีปัญหา ไปสร้างความเสียหายให้กับประเทศ
การเข้าสู่ตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีเชื่อมกับนักการเมืองกับพรรคการเมือง
โดยสำคัญเลยนะฮะ ดังนั้นประเด็นสำคัญก็คือว่า ค่ะ
ถ้าเราจะปฏิรูปนักการเมืองพรรคการเมืองแล้วอะ สิ่งที่สำคัญเป็นภารกิจคือจะต้องเข้าไป
ช่วยในการที่ให้มีนายกรัฐมนตรีที่ดี ที่สุจริตที่มีความสามารถ
แล้วก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาของประเทศได้นะฮะ
เป็นหน้าที่ของสสนะฮะหน้าที่ของสสที่ดี
แต่ว่าสอสอที่ผ่านมาจากนักการเมืองพักการเมืองเดิมทั้งหลายนั้น
มีหน้าที่ไปเลือกก็คือ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เป็นเจ้าของพักบ้างล่ะนะฮะเป็นอะไรต่างๆมากมาย
ซึ่งสร้างปัญหาให้กับประเทศแต่พรรคนี้ตั้งมาก็จะเลือกคนดี
แล้วคนดีเห็นชัดอยู่แล้วตอนลงประชามติในวันที่เขารับคำถามพ่วงอะ
เขาพูดกันก่อนที่จะไปลงมติอยู่แล้วว่ารับลุงตู่ชอบลุงตู่
จะเลือกลุงตู่อะไรต่าง มันชัดเจน อืม
ไปฟังจากไหนผมก็เป็นประชาชน

โอ้โหตลอดเต็มไปหมดแล้ว ค่ะค่ะ
ไม่แต่ผมไม่ได้ไปไลน์ด้วยนะผมได้แต่อ่านนะ นะ ค่ะ
อาจารย์ภัยบูลเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะหมายความว่าพักที่อาจารย์ตั้งชื่อแล้วเรียบร้อยเนี่ย
คือพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ต้องมานั่งเป็นหัวหน้าพักใช่ไหมคะ
แต่จะสนับสนุนชื่อนี้ให้เป็นนายกถูกไหมอาจารย์
คือเอานำให้คนดีนี่แหละนะฮะซื่อสัตย์สุจริตเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ
เดี๋ยวนะ ตอน ค่ะ ตามรัฐธรรมนูญนะต้องบอกไว้ก่อนนะ
ไม่ใช่อยู่ดีก็ไปใครก็ได้ไม่ใช่
ไม่แต่รัฐธรรมนูลมันก็เปิดว่าใครก็ได้เหมือนกันนะฉบับนี้นะ
ก็ไม่ใช่ฮะก็จะต้องมีคุณสมบัตินะ
เข้าใจท่านในแง่ของคุณสมบัติในใจอาจารย์นะคะ
อาจารย์ ที่ให้ชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะถามเขายัง
ไม่ต้องไปถามแล้วฮะ ผมเห็นว่าคนดีคนนี้ซื่อสัตย์
คนนี้ มีสุจริตมีความสามารถเนี่ย ผมไม่ต้องถามเลย
ผมบอกว่าผมชอบผมอยากจะให้คนนี้นะฮะ เดี๋ยว
ส่วนท่านจะเป็นไม่เป็นเป็นเอกสิทธิ์ของท่าน
จากลุงตู่มีอีกตั้งหลายบิ๊กนะตอนนี้
ในคอสชในคอรมอไม่มีต้องตาอาจารย์สักคนเลยเหรอคะ
ผมอ่านมาเห็นเขาพูดถึงแต่บิ๊กตู่บิ๊กตู่ เห็นแต่ท่านเดียว

มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทาง ที่ไม่ดีไป อะ
ค่ะ รู้ผมว่าคนไทยรู้ฮะทุก

อย่าไปเรียกว่าเป็นทหารก็ตอนนี้เป็นอดีตทหาร

การที่ไป การรับคำถามพ่วงเนี่ย
คือแสดงให้เห็นว่าเขาอยากได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเหรอคะ?

ถามนักการเมืองพรรคการเมืองตีความอย่างอื่นนะฮะ
แต่ประชาชนที่เขาไปกาก็ตีความอย่างผมนี่แหละ

เพราะผมเป็นประชาชนที่เป็นกาด้วย อ่าอ่า

อาจารย์มโนค่ะตอนที่คุยกันนี่คุยขนาดว่าเราจะดันใครเป็นนายกหรือเปล่าคะ

โดยหลักการเนี่ยผมก็ได้คุยกับ กับท่าน ไพบูลย์นะครับ
ก็คุยกันว่าเออเราเป็นยังไง
แล้วก็ผมก็บอกว่าผมก็ยินผมคิดว่า จำเป็นจะต้อง ให้ให้คสช ลุงตู่เนี่ยอยู่ต่อ อ่า
ผมคิดว่าลุงตู่จะได้ช่วยผลักดันงาน ครับ
ทำไมเรายังต้องให้พลเอกประยุทธ์ทำงานต่อ
เพราะอย่างนี้นะคะคือถ้ามองในเรื่องของความชอบทำหรือความสง่างาม
คือเมื่อมันผ่านการเลือกตั้งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนนั้น
แต่เขาจะมองย้อนกลับมาได้ไหมว่าท่านรัฐประหารเข้ามา
ท่านให้อาจารย์มีชัยมาเขียนรัฐธรรมนูล
แล้วก็ทำกฎหมายประกอบแล้วก็จัดการเลือกตั้งแล้วก็รอจนตั้งคอลโลมอ
ซึ่งถ้าท่านมาอีกปุ๊บมันคล้ายโรยกลีบกุหลาบไว้ให้ตัวเองได้ไหม
ถ้าคนจะมองท่านไม่ดีอาจารย์ไม่คิดมุมนี้เหรอ?
การมองไม่ดีนี่เป็นเรื่องธรรมดาเลยฮะโดยเฉพาะยิ่งในวงการเมือง
เมื่อผู้ใดเข้ามาอยู่อำนาจเนี่ยก็จะกลายเป็นคนสาธารณะนะครับ
แล้วก็จะมีค่ายหนึ่งชอบค่ายหนึ่งไม่ชอบ ตลอด ค่ะ
แต่ที่ที่ผมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพราะคิดว่าท่านทำงานจริง
และได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองไปในทางที่ดี
มันเป็นการต่อไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างพักการเมืองกับพักการเมือง
เหมือนปี ห้าสิบ แต่เป็นการต่อสู้กันระหว่างประชาชนกับนักการเมือง
พรรคการเมือง เพราะฉะนั้นนักการเมืองพรรคการเมืองกับประชาชนนี่คนละฝ่ายกัน
แล้วประชาชนอยากจะเห็นคนที่ทำงาน แล้วก็มีการปฏิรูปให้เห็นเป็นรูปธรรม
ผมคิดว่านายกลุงตู่เนี่ยได้ทำคุณอุปการณ์ไว้นะครับ
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เห็นผลงานที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ค่ะ
ลุงตู่อาจจะเป็นคนที่ เชิญคุณ มีชัยมาช่วยให้ร่างรัฐธรรมนูลก็จริง
แต่ลุงตู่ไม่ได้ร่วมร่างด้วยนะครับแต่ก็เป็นความเห็นของอาจารย์มีชัย
ซึ่งมีประสบการณ์ในการร่างรัฐมนุนมาแล้ว
ผมคิดว่าลุงตู่เองก็ไม่ได้รู้เข้าไปใน ในรายละเอียดของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
แต่ก็ผมคิดว่าลุงตู่เองก็มีศักยภาพในการที่จะนำประเทศชาติเนี่ยต่อไปได้
ให้มี รถแบบในการพัฒนาประเทศ จนครบครับอืม

ต้องเสริมอยู่แล้วครับเพราะว่าคุณจอมขวัญพูดเนี่ย

บอกว่า ให้อาจารย์มีชัยร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็พอแล้วก็กลับมาดำรงตำแหน่งคนจะมองย้อนได้ไหมว่าโรยกุหลาบให้ตัวเองเดิน โรยตลอด ลืมแล้วหรือว่านี่ไปทำประชามติมา ถามประชาชน
ทั้งประเทศเขาว่ายังไงประชาชนตั้งเกือบสามสิบล้านคน เดินหน้าออกมา ออกเสียงนะฮะแล้วมีตั้งสิบห้าล้านกว่าคน
เห็นด้วยว่ารับร่างรัฐธรรมนูญเห็นด้วยกับคำถามพ่วง ค่ะ
แล้วเสียงประชาชนตั้งสิบห้าล้านกว่าเนี่ย หายไปไหนฮะ
นักการเมืองที่พูดบอกว่าอย่างนี้ไม่มีความชอบทำ
เอาแล้ว แสดงว่าเขากำลังดูถูกเสียงของประชาชนสิบห้าล้านกว่าเสียงนั่นหรือเปล่า
เดี๋ยวนะอาจารย์หยุดปุ๊บเดียวนะคะเดี๋ยวขอโฆษณาแป๊บเดียว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวเราจะเข้าใจกันผิดว่า
ตกลงเราดูถูกเสียงประชาชนหรือเราแปลความเสียงประชาชนไม่ตรงกัน

ให้อาจารย์ภัยบูลอธิบายต่อค่ะว่าอาจารย์ตีความว่าการการรับ
ไม่ว่าจะคำถามแรกคำถามหลังก็แล้วแต่เนี่ย
คือแปลความได้เลยถึงตัวบุคคลเหรอคะอาจารย์
อาจารย์ไม่มองว่าเขาอาจจะมีหลากหลายความคิดหรือหลากหลายทงกว่าที่อาจารย์คิดเหรอคะ?
มีหลากหลายฮะมีหลากหลายจริง แต่ว่ากระแสหลักนะฮะส่วนใหญ่ อ่า
เป็นการเห็นชอบรัฐธรรมนูญเห็นชอบคำถามพ่วง
เพราะพอใจในหัวหน้าคอสช พอใจในพลเอกประยุทธ์นะฮะ
โดยเฉพาะคำถามพ่วงนั้น เป็นการเข้าใจประชาชนเข้าใจ
ถ้าฝ่ายนักการเมืองพรรคการเมืองมาบอกว่าประชาชนไม่รู้เรื่องไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญ
ประชาชนไม่รู้หรอกว่าคำถามเขียนยาวอย่างนั้นอย่างนี้
ก็แสดงกำลังดูถูกประชาชน เขารู้ฮะว่าเขากาอย่างเงี้ย
มันหมายความว่ายังไงเช่นคำถามพวกกายอย่างนี้มันหมายถึง
แต่หัวหน้าพักการเมืองทั้งหลายอาจจะไม่ได้เป็น
เรียนเข้าใจว่าถ้าจะแปลความหลากหลายของ
ไม่ว่าจะเป็นการรับไม่รับคำถามใดก็แล้วแต่
คงไม่ได้หมายถึงว่าดูถูกประชาชนเพราะว่ามันก็มีการทำสำรวจ
เฉพาะของสถาบันพระปกเกล้าที่มีการพูดถึงนะคะ
ว่าในแต่ละพื้นที่นั้นประชาชนอ่านรัฐธรรมนุนมากน้อยแค่ไหน
ซึ่งมันก็สะท้อนว่าเป็นคนส่วนน้อยเท่านั้นที่อ่าน
หรือแม้กระทั่ง การทำความคิดเห็นว่าเข้าใจต่อคำถามพ่วงไหม
อาจารย์เราอาจจะไม่สามารถบอกได้หรือเปล่าคะ
ว่าการตีความของอาจารย์ภัยบูลไปที่ตัวบุคคลว่ายอมรับพลเอกประยุทธ์นะคะ
การที่บอกว่าไม่ได้อ่านศึกษาไม่ได้อ่านรัฐมนูล
ก็ต้องไปใช้กับพวกที่ไม่รับรัฐธรรมนูญด้วย

เอาแล้วทำไมเขาไม่รับรัฐมนูลไม่รับคำถามพ่วง
แสดงเขาไม่รับทั้งที่เขาไม่ได้อ่านเลย ค่ะ
ดังนั้นผมคิดว่าเรื่องรัฐมนูลเนี่ย
มันเป็นเรื่องซึ่งใครไม่มีใครเข้าใจหมดละฮะนะฮะ
แต่ทุกคนก็ใช้เหมือนกันก็คือ
ความรู้สึกที่ว่าจะเลือกการเลือกตั้ง
ให้มันเลือกบ้านเมืองให้สงบหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเลือกเป็นให้ผ่านรัฐมนูล

แต่ถ้าไม่เอาก็จะวุ่นวายนะ
ซึ่งผมก็ได้พูดหลายประเด็นในเรื่องนี้
แต่ว่าสงบเรียบร้อยก็คือ
ก็กลายเป็นว่าให้สวมาเลือกนายก

พอลองย้อนกลับไปประวัติศาสตร์การเมือง
หรือว่าจำได้เกิดไม่ทันทุกรุ่นนะคะ แต่ว่ามันมีประวัติศาสตร์มาพอสมควรถึงความใกล้
นอมินีหรือพรรคที่ถ่ายกันมาจากทหารเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จอาจารย์กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำเดิมไหมคะ อืม ผมคิดว่าพรรคประชาชนปฏิรูปนี้จะไม่ซ้ำรอยพรรคสามัคคีธรรม
ในยุคของสุจินดาคาประยูร ซึ่งทำเมื่อเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ผมคิดว่า ไม่จะไม่ซ้ำรอยแล้วก็แนวคิดที่ ที่คุณไพบูลย์คิดเนี่ย
ก็คือการ ทำพรรคซึ่งไม่ได้รวมมาจากทุน แต่รวมจากประชาชน
แล้วมีส่วนร่วมและก็คัดกรองคนที่ดี แล้วก็ไม่เอาพวกนักเลือกตั้งเก่าๆนี้เข้ามา ค่ะ
แต่เราต้องการคนที่ที่เป็นเลือดใหม่นะครับแล้วตั้งใจที่จะมาทำงานให้ประเทศชาติ
มาทำสิ่งที่ดี เพราะงั้นเราก็จะนึกยึดถึงหลักการอุดมการณ์ ค่ะ
ไม่ใช่เงินทุนนะฮะแล้วเพราะงั้นจะไปเทียบกับยุคเก่า
เช่นเช่นสามัคคีธรรมสมัยคุณ มีหลายยุคมีหลายยุคครับหรือสมัยของจอมพลประภาส จอมพลถนอมไม่ใช่นะครับ ที่มันมีหลายยุคเนาะ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นพักของประชาชน

ถามว่าผมได้ไปคุยทาบทาม
พลเอกประยุทธ์ไปวิ่งเต้นล็อบบี้อะไรกันไม่มีเลยนะครับ

แต่ว่าเราจะสร้างฐานของประชาชน

โดยมาจากอุดมการไม่ใช่จากเงิน

ฐานเสียงเราเนี่ยกปปศไหม

คุณสุเทพเนี่ยมีแผนการอะไรต่อไป

นั่งฝั่งเดียวกับประชาธิปัตย์ได้ไหม

ได้ไหมฮะเดี๋ยว ก็ เอาเข้า
ข้าวก่อน ก็คือประชาชนที่ มีอุดมการณ์ร่วมกันก็ แน่นอนฮะ ค่ะ
ก็ตั้งแต่ประชาชนที่ร่วมชุมนุมในก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
แล้วพัฒนาการมาสู่ประชาชนที่ เห็นพ้องต้องกันในการรับรัฐธรรมนูญ
หรือเห็นชอบต่อคำถามพ่วง
นี่คือกลุ่มประชาชนที่เห็นตรงกันนะฮะ
แล้วก็ส่วนประชาชนนั้นจะเป็นกปปสบ้างจะเป็นอะไรต่างๆ
ก็ถือว่าเป็นปกตินะฮะ
แต่มีอยู่ประเด็นประเด็นหนึ่งนะฮะ
แต่ต้องเป็นประชาชนนะฮะที่มาร่วมกัน
เพื่อที่จะสร้างอุดมการร่วมกันที่จะทำพักนี้เป็นพักของประชาชน
ไม่ใช่ในทุนพักแล้วก็ไม่ใช่เป็นพักทหารที่จะมาตั้งอะไรทั้งสิ้น

เอาเท่านี้ก่อนเพราะแค่นี้นี่โปรโมทพักให้แล้วนะเนี่ย

มีอีกหลายเดือนกว่ากฎหมายจะออก
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมรอดูนะคะจะสนุกมากค่ะการเลือกตั้งคราวนี้แต่ที่เราพูดเนี่ยปีหน้านู้นเลยนะคะวันนี้สวัสดี